กันที่อาต้อยเศรษฐานะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวของอาต้อยว่าอาต้อยเนี่ยไปตรวจร่างกาย
แล้วพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดนะคะแล้วก็มีพี่น้องคนในวงการบันเทิงรวมถึงหลายๆคนค่ะเป็นห่วงคอยถามไถ่
ส่งกำลังใจให้อาต้อยและครอบครัวมาโดยตลอดแต่ล่าสุดอยากให้คุณผู้ชมได้ชมภาพนี้ค่ะ
ล้นด้วยความอดทน ขอบคุณเธอ ผู้ล้นด้วยความเมตตา ขอบคุณเธอ ทุ่มเททั้งใจกายา สละเวลาเพื่อประชารอดปลอดภัย เพราะเหมือนเดิมเลยนะคุณนะ อาต้อย ขอบ
เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจและความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
ที่ต้องทำหน้าที่เป็นด่านหน้ารับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ
เชื่อว่าอาต้อยตอนนี้แข็งแรงแน่นอนเพราะว่าโอ้โหร้องเพลงยังเพราะขนาดนี้
แล้วเพลงเนี่ยเวลาร้องเนี่ยมันต้องเปล่งออกมาจากท้องผ่านปอดผ่านคอเออ
เป็นกำลังใจให้หายป่วยไวนะคะ